แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องของแฟนคู่หนึ่ง
ผู้ชายเนี่ยไปดื่มเบียร์มายังคงเปรี้ยวปากอยู่
อยากดื่มต่อบังคับให้แฟนสาวจอดรถลงไปซื้อเบียร์ให้
แต่ว่าแฟนสาวไม่จอดเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ
เขาถีบแฟนจนแขนหักเลยครับ
แถมคุณผู้ชมแฟนแขนหักแล้ว
ก็ต้องลงจากรถไปให้คนแถวนั้นช่วยเหลือ
เพราะว่าแฟนนุ่มอารมณ์ร้อนมากด้วยความเมา

ด้วยความที่แบบว่าอยากจะกินเบียร์ต่อเนี่ยนะครับ
จอดหนูก็จอดหนูลงมามันมาถีบ อ๋อเราเป็นเราเป็นคนขับ
ถูกต้องค่ะหนูก็ต้องจอด
พอหนูลงรถมันก็มาซ้อมหนูเลย
ที่ให้การคนก่อเหตุเป็นแฟนกันนะ
หนูไม่จอดมาให้ลงจากรถหนูไม่ลงมันก็ถีบแขนแขนหนูก็หัก
ซ้อมหนูเลยก็ต้องวิ่งมาให้คนช่วยแบบนี้
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาคุณผู้ชมก็กำลังนั่งให้หน่วยกู้ภัย

เพราะว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายมาด้วยการถีบนะครับ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเธอเนี่ยไปรับแฟนนุ่มกลับจากไปเที่ยวนะฮะ
แฟนของเธอไปเที่ยวบางแสนก็ดื่มมากับเพื่อน
กำลังกลับบ้านแฟนนุ่มเนี่ยก็เมามาอย่างหนักเหมือนกัน
ระหว่างทางแฟนอยากกินเบียร์ต่อด้วยความเปรี้ยวปากครับ

แต่เธอไม่จอดก็ทะเลาะกันระหว่างขับรถ
แล้วก็ไปหยุดรถอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าตอนนั้นแฟนโมโหตบหัวเธอไป
พอเธอลงจากรถนะฮะแฟนนุ่มก็ประเคน

ประเคนถีบอย่างแรงจนเธอล้มแขนหักลงไปฮะ
เธอก็รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือคนในร้านอาหารที่

ส่วนคนก่อเหตุนี่ก็คือนายคนนี้ครับ

ถูกตำรวจจับขึ้นรถกระบะในสภาพเมาไม้แบบนี้
แต่ก็ยังพอจะพูดรู้เรื่องบ้าง
ไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ ทางร้านไม่เอาเรื่อง ไปเคลียร์กับแฟนเราแล้วกัน แค่นี้เอาให้มันจบแค่นี้ ไปแบบนี้ ครับ เด็กวิ่งมาตกใจหมด ขอโทษพี่ด้วย อีกนะผู้หญิงก็จะไปทำเขา ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่ ไปคุยที่โรงพยาบาล โอเคโอเค โอเคครับโอเค ไปคุยกันดีๆ อย่าดื้อ อ่า

ทำแรงเกินไปตำรวจก็เชิญไปเคลียร์ที่โรงพัก

อาจจะเลิกกันหรือเปล่าไม่ทราบเพราะทำเขาแขนหักขนาดนั้น